เพราะเกิดเหตุระทึกขึ้นที่ นครศรีธรรมราช
ปรากฏว่ามีช่างรับเหมาที่ไปเก็บสายเคเบิ้ล
ที่มันระโยงระยางพันกันไปพันกันมา
แล้วบางทีมันอาจจะพันกับสายไฟ
ทีนี้เขาปีนขึ้นไปบนสายไฟ
ไปนั่งคร่อมบนสายไฟเพื่อจะเก็บสายเคเบิ้ล

คุณผู้ชมไปดูขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
แล้วก็มีเสียงถามว่ายังมีสติอยู่ไหม
ยังมีสติอยู่ไหมไปดูคลิปกันนะฮะ ตัวไหนต้นว่าตัวไหนต้นว่าแกแกยังมีสติไหมแกยังมีสติไหมไม่เลย
นี่แหละครับก็เป็นเหตุลุ้นระทึก
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ประชาร่วมใจ
เขตท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
กำลังช่วยเหลือคนเจ็บเป็นชายไม่ทราบชื่อ

ซึ่งถูกกระแสไฟฟ้าที่มันรั่ว
ช็อตร่างติดอยู่บนเสาไฟฟ้าเลยนะครับ
ซึ่งก็อยู่ห่างจากพื้นดินอยู่สูงจากพื้นดิน

เจ้าหน้าที่ต้องแจ้งการไฟฟ้าให้ช่วยตัดกระแสไฟกันก่อน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้บันไดไม้ไผ่พาดกับเสา
เพื่อปีนขึ้นไปช่วยคนเจ็บแต่เอาลงมาไม่ได้นะฮะ

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ต้องขอความร่วมมือชาวบ้าน
ใครมีรถบรรทุกหกล้อนะฮะก็เอามายกดำขึ้น
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปที่ดำรถบรรทุกนะฮะ

ลักทุเลมากครับในการช่วยเหลือนะฮะ
ขณะที่คนเจ็บตามร่างกายก็มีแผลผู้พอง
ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนหมดสติไม่รู้สึกตัวอาการสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลท่าสารา
โรงพยาบาลท่าสาราเองบอกว่าอาการหนัก
ก็ส่งต่อโรงพยาบาลมหาราช
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมอหาดใหญ่อีกทอดหนึ่งนะครับ
อาการโคม่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้บาดเจ็บเป็นช่างรับเหมาเก็บสายเคเบิ้ลของบริษัทแห่งหนึ่ง

ได้รับเหมาจัดระเบียบเก็บสายเคเบิ้ลที่มันประโยงระยาง
สายอินเตอร์เน็ตที่มันห้อยย้อยนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บพร้อมเพื่อนอีกสองคน
เดินทางมาทำงานและมาเก็บสายเคเบิ้ลในจุดดังกล่าว
บันไดพาดกับเสาไฟแล้วก็สายไฟ
ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะปีนพอปีนขึ้นไปเสร็จ
ก็นั่งบนสายเคเบิ้ลเลยนะไปนั่งคล่อมตรงนั้นเลยนะฮะ
เพื่อที่จะรวบแล้วก็จัดเก็บสายเคเบิ้ล
คงเป็นวิธีการในการจัดเก็บของเขานะ
แต่ทีนี้ครับไฟมันรั่วก็เลยช็อตร่างของเขาหมดสติ
คาสายเคเบิ้ลบนเสาไฟฟ้า

ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือครับ
ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งต่อไปนะครับ